เพราะว่าเราก็ตามข่าวกันมาตลอดจริง
เรื่องน้ำจากเขื่อน

ทีนี้มันมีข้อมูลจากทางอธิบดีกรมชลประธาน
ก็บอกว่าการระบายน้ำจากเขื่อนแก่งกระจานเนี่ย

รวมถึงนะคะมีการติดตั้งกาลักน้ำเพิ่ม

แม่น้ำเพชรก็ยังสามารถที่จะรองรับระดับน้ำ
ทยอยไหลลงมาจากเขื่อนแก่งกระจาน

ก็มีรายงานข่าวเหมือนกันว่าเมื่อคืนนี้

ในห้าอำเภอจะได้รับผลกระทบ
แต่ปรากฏว่ามีการระบายน้ำที่ดีนะคะ

ดังนั้นสถานการณ์เช้านี้เป็นอย่างไร

แต่สถานการณ์เองก็ยังต้องเฝ้าระวัง

โดยบรรยากาศช่วงเช้าบริเวณสะพานดำ

พบว่าระดับน้ำลดลงจากเมื่อวาน
ขณะที่ชาวบ้านเองก็ยังเดินทางมาติดตาม

เช้านี้ระดับน้ำลดลงทำให้
คลายกังวลไปได้เยอะแต่ก็ยัง
ติดตามสถานการณ์กันต่อไป

ครับผมแล้วก็เช้าก็ขี่ดู
คลองส่งน้ำรอบนอกนะครับ

เพราะว่าที่ดูระดับน้ำ

ปีที่ผ่านมาที่เราเจอน้ำท่วมนะครับ

ขายมาตั้งแต่วันจันทร์ครับผม
คือวันอาทิตย์เราขนของหนี
ดับกระสอบทรายเตรียมรับมือกับน้ำท่วม
ที่เขาคาดว่าจะสูงครับ

เดี๋ยววันนี้จะนัดลูกน้องมา

ก็คือจะจะคงกระสอบทรายไว้บางส่วน

ระดับน้ำค่อนข้างทรงตัวครับ

เพราะว่าใน

ถ้าไม่ท่วมชาวบ้านก็แฮปปี้
แล้วปีนี้มีการบริหารจัดการน้ำที่ดี

ก่อนที่จะผันลงแม่น้ำเพชรได้เยอะครับ
ส่วนระดับน้ำในแม่น้ำเพชรบุรีบริเวณสะพานดำ

ซึ่งหมายความว่าอยู่ในช่วงเฝ้าระวัง
ส่วนสีแดงหมายความว่าอยู่ในเกณฑ์วิกฤต
อีกทั้งตรงบริเวณนี้ยังมีกล้องวงจรปิดติดตั้ง
โดยทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพศูนย์ปฏิบัติการพยากรเตือนภัย
เพื่อเป็นการแจ้งเตือนหากระดับน้ำในนี้ถึงขั้นวิกฤตค่ะ
แม้ว่าชาวเมืองเพชรบุรีนะคะจะยังไม่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมนะคะ
แต่วันนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีก็ยังเดินทางมาติดตาม

และทั้งหมดนี้ก็เป็นบรรยากาศที่สะพานดำ
อำเภอเมืองเพชรบุรีค่ะบงกฎจุ้ยนิ่มรายงานค่ะ ค่ะขอบคุณ นะคะขอบคุณนะครับก็ยังเห็นว่าระดับน้ำในแม่น้ำเพชรเนี่ยก็ยังไม่ได้ล้นตลิ่งนะครับเพิ่งเมื่อวานนี้อธิบดีกรมชลประทานก็รายงานออกมานะครับว่าระดับน้ำในแม่
ตอนนี้ยังต่ำกว่าตลิ่งเฉลี่ย หนึ่งถึงสอง เมตรที่อำเภอท่ายาง
แล้วก็ต่ำกว่าตลิ่ง สี่จุดห้า เมตรที่อำเภอบ้านลาด
ต่ำกว่าตลิ่ง หนึ่งจุดห้า เมตร ที่อำเภอเมืองเพชรชบุรี
แล้วก็ต่ำกว่าตลิ่งอีกเมตรยี่สิบนะครับ
ก็ยังต้องเฝ้าระวัง
ว่าระดับน้ำมันจะเพิ่มสูงขึ้นกว่านี้หรือไม่